ที่โคราชนะมีมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับปาดหน้ารถเก่งนะครับ
รถเก่งเขาก็พยายามหักหลบปรากฏว่าไปชนคนนะเจ็บสาหัสสองคนนะครับ

นี่ครับคุณผู้ชมครับจังหวะที่ชนเนี่ยนะครับคือไปชนรถมอเตอร์ไซค์ที่มีการขี่ย้อนสอนกลับมาครับ
นี่เกิดขึ้นนะฮะที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะขับมาเลนขวาก่อน

แรกนะครับปาดเข้ามาก็เลยมีการหักหลบครับไปทางเลนซ้ายแล้วไปชนนะครับ
ชนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของคุณยายวัยเจ็ดสิบปีนะครับ
กระเด็นตกข้างทางทั้งคนทั้งรถครับแล้วก็มีรถอีกคันเนี่ยก็คือรถคันที่ติดกล้องเนี่ยนะครับ
ตกร่องน้ำข้างทางเหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บสาหัสคือสองคนเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อครับที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มีคุณยายวัยเจ็ดสิบปีด้วยที่บาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ทางตำรวจครับจะเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบปากคำโดยเฉพาะมอเตอร์ไซคันแรกเลยที่ขับปาดหน้าเนี่ยนะครับ
ก่อนจะมีการสรุปสำนวนคดีครับแล้วก็แน่นอนดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดกฎหมาย นะครับเจ็บไปสองคนนะ อืม ค่ะ